คุณผู้ชมครับตำรวจเนี่ยกำลังตามจับผู้ชายคลั่ง
เดินถือมีดไปทั่วหมู่บ้านเลยนะ
เจ้าตัวบอกเขาว่าเนี่ยมีดหมอ
แล้วพี่เป็นอย่างนี้เพราะอะไรผมเครียด

มอบ มอบ มอบลง
ตำรวจกับกู้ภัยช่วยกระจับตัวผู้ชายคนนี้ได้นะครับ

เห็นชายวัยกลางคนเนี่ยถือมีดไปมาเนี่ย

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะครับสี่ทุ่มเมื่อวานนี้
ตำรวจสพบไร่นะรับแจ้งเหตุว่ามีผู้ชายเนี่ย

แต่ผู้ชายคนนี้โยนมีดทิ้งนะครับเข้าไปในพงหญ้า

นี่ครับคุณผู้ชมที่เขาบอกเป็นมีดหมอหลวงพ่อกลวย

แล้วก็มีตะกรุดสามกษัตริย์ของหลวงพ่อเงินด้วยนะครับ
แล้วก็มีมีดไอ้มีดหมอหลวงพ่อกลวยเนี่ยถูกเก็บไว้ในฝักไม้นะไม่ได้ชักออกมาครับ
สอบสวนทราบว่าผู้ชายที่ก่อเหตุคือนายสุข
สุขฤทัยขออภัยสุขฤทัยอายุสี่สิบสี่ปีให้การบอกว่าเขาเครียดอะ
ผมเครียดอะพี่ผมเครียดเข้าใจไหมนะครับ
เรื่องแม่แล้วก็กำลังจะหนีขึ้นเขาตำรวจก็เลยมาจับตัวไว้ได้ที่
แล้วก็พาส่งสพบไร่นะเพื่อไปสงบสติอารมณ์
พัชลินอายุหกสิบเอ็ดปีแม่ของผู้ก่อเหตุเล่าบอกว่า
ลูกเนี่ยหายจากบ้านตั้งแต่ช่วงเย็นแล้วบ่นอากาศร้อนร้อนร้อนร้อนนะอยากจะไปพักผ่อนนะครับ
ก่อนออกจากบ้านเนี่ยก็ซื้อมาม่าซื้อบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมาสี่ห่อ
ก็แบ่งให้ลูกกินไปสามห่อเนี่ยนะแล้วให้เงินไปอีกยี่สิบบาท
แต่ไม่คิดว่าลูกจะมาก่อเหตุแบบนี้ครับ
ก่อนหน้านี้ลูกชายทำงานเป็นเจ้าหน้าที่ตมนะอยู่ที่เชียงรายยี่สิบกว่าปี
แต่ช่วงโควิดเนี่ยเลิกกับเมียสาเหตุนี้หรือเปล่าคุณผู้ชม
พอเลิกกับเมียเครียดเรื่องงานด้วยแล้วก็ป่วยจนเป็นโรคซึมเศร้า
กระทั่งออกจากงานมามาอยู่กับแม่ที่บ้านนี่แหละแล้วก็มารักษาตัว
แต่ตอนนี้ขาดยามาสองปีได้แล้ว แม่ของผู้ก่อเหตุเล่าอีกบอกว่า
ลูกชายเนี่ยดื่มกาแฟจัดเหลือเกินจัดแค่ไหนแม่ กี่กี่กี่แก้วกี่แก้วแม่บอก เจ็ดแปด ซองต่อวันน่ะ
ละแก้วแล้วมั้งนะครับจนไม่ยอมหลับไม่ยอมนอนอ้างว่าถ้าหลับแล้วเดี๋ยวจะไม่ตื่น
แล้วยืนยันว่าลูกไม่ได้มีสารเสพติดอะไรแน่นอนแน่นอนแม่ยืนยัน
ตำรวจสพบไร่นะครับบอกอย่างนั้นเอาเอกสารมาแม่มาแสดงต่อตำรวจ